เอาละครับมาติดตามประเด็นใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้เลยสันติบาลสั่งจับตาสิบไอซิสลอบเข้าเมืองไทย
ข่าวกรองรัสเซียเตือนภัยพบแผนก่อเหตุร้ายแรง
สถานที่สำคัญพันธมิตรนะฮะ
โดยศิวรารังสิพรามณกุลบรองพบตรเผย
ได้ข่าวดีเรื่องการจับตัวผู้ต้องหาชาวไทยและต่างชาติ
ที่ก่อเหตุบึ้มสถานกรุงย่านราชประสงค์ด้วย
ว่าเป็นไมซาเลาะกับสามีพบเบาะแสที่ประเทศตุรกี
สองประเด็นนี้ไล่เลียงข่าวกันหน่อย
มาดูประเด็นที่ทางตำรวจสันติบาลสั่งจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายไอซิส
หลังจากที่หน่วยข่าวกรองจากทางการรัสเซียได้แจ้งเตือนออกมาแบบนี้นะครับ
โดยเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย
พลตำรวจตรีสารวุฒิการพาณิชย์รองผู้ประชาการตำรวจสันติบาล
ซึ่งปฏิบัติราชการผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล
ได้ลงนามในหนังสือคำสั่งลับมาก
เรื่องให้ติดตามพฤติกรรมของชาวต่างชาติ
ซึ่งคาดว่าอาจมีกลุ่มก่อการร้ายไอซิส
หลบซ่อนตัวอยู่ในประเทศไทยนะครับ
เนื้อหารายละเอียดต่างก็มีข้อความมากมายนะครับ
เป็นจากรายงานของหน่วยงานด้านข่าวกรองของประเทศรัสเซีย
ได้ประสานผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติ
แจ้งเตือนว่ามีกลุ่มก่อการร้ายไอซิส
ซึ่งเป็นชาวซีเรียประมาณสิบคน
ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วก็ได้แยกกันไปกบดานในหลายเมืองหลายจังหวัด
ก็คือที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีสี่คน

แล้วก็มีมาที่กรุงเทพมนครอีกสองคน
เหลืออีกสองคนยังไม่ทราบแหล่งกบดาน
ดังนั้นจึงขอให้ทางการไทยจับตาพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องสงสัยด้วย
ซึ่งกลุ่มคนดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อก่อการร้าย
และก็ทำลายผลประโยชน์ของรัสเซีย
รวมถึงพันธมิตรในไทย
แล้วก็ขอให้พิจารณาดำเนินการดังนี้
เขาหมายถึงขอให้ไทยพิจารณาดำเนินการดังนี้
ข้อด้วยกันใช่หกข้อด้วยกันทางตำรวจสันติบาล
ก็ขอให้กำลังพลในสังกัดดำเนินการดังต่อไปนี้ครับ
ให้สืบสวนติดตามและพิสูจน์ข้อเท็จจริงดังกล่าว
เพิ่มความเข้มในการสืบสวนติดตามสถานที่เป้าหมายจากฝ่ายรัสเซีย
มีความกังวลว่าจะเกิดเหตุร้าย
รวมถึงสถานที่ของประเทศพันธมิตร
ร่วมสนับสนุนการจมตีกลุ่มไอซิสในซีเรีย

สหรัฐอเมริกา อังกฤษ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี เบลเยียม สวีเดน และก็ออสเตรเลีย
บอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์เลวร้ายในไทยโดยเด็ดขาด

บก๒ก็คือกองบังคับการตำรวจสันติบาล๑และ๒
เร่งพิสูจน์ทราบข่าวกลุ่มบุคคลชาวซีเรีย
ที่เดินทางเข้าไทยทั้งสิบราย
ปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน
กล่าวคือสถานที่สำคัญแหล่งพักอาศัยแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติทั้งหมด
โดยเน้นดำเนินการกลุ่มประเทศคู่กรณีที่มีความขัดแย้ง
ระหว่างฝ่ายพันธมิตรที่ร่วมโจมตีกลุ่มไอซิส
กับกลุ่มเครือข่ายไอซิสเป็นอันดับแรกก่อน
คือให้ไปดูซิข้อมูลนักท่องเที่ยวต่าง
ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในไทยเป็นยังไงบ้าง
ให้เป็นปัจจุบันให้อัปเดตที่สุด
และข้อห้าคือให้กองบังคับการตำรวจสันติบาล
สาม เพิ่มความเข้มในการรักษาความปลอดภัยสถานที่และบุคคล
และข้อสุดท้ายคือข้อ หก คือให้รายงานผลการปฏิบัติตามสายการบังคับบัญชา
ทราบทุกสัปดาห์ในวันพุธ
โดยรายงานตั้งแต่วันพุธที่สองธันวาคมเป็นต้นมาแล้ว
นี่คือ หก ข้อสำคัญนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็มีพลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทรนะคะเป็นผบชสตม.
เขาก็บอกว่ารับการประสานจากสภาความมั่นคงแห่งชาติมาแล้ว
แล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะเป็นชาวซีเรียสี่ร้อยคน
เข้ามาในราชอาณาจักรไทยตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม
มีเข้ามาทั้งหมด สี่ร้อย คน หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นมานะครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วพบว่าทุกคน
ถือหนังสือเดินทางเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว
ซึ่งหนังสือเดินทางมีอายุ หกสิบ วัน ก็คือสอง เดือน อือฮึครับ
แต่เบื้องต้นบอกว่าไม่พบประวัติความผิดแต่อย่างใด
แล้วก็ได้รายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
รับทราบแล้วนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตหนึ่ง
แต่ว่าทั้งนี้สภาความมั่นคงแห่งชาติ
จะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าวนี้
เพราะเมื่อวานมีออกมาเฉพาะที่เป็นหนังสือออกมา

แต่วันนี้นะฮะสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย

ซึ่งประเด็นนี้เราก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ